เอาไปดูคุณผู้ชมครับฝนตกตกลื่นแบบนี้นะฮะ ระวังลื่นจริง
นี่ขนาดว่ามาช้าแล้วนะยังเกือบไปเลย
โอ้ยนี่รถพี่คันนี้กล้องหน้ารถเนี่ยหยุดจึ๊กเลยนะ
คือมอเตอร์ไซค์มาแล้วเสียหลักเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฟึ๊บโอ้ย
เหยียบน้ำเหยียบน้ำเหยียบน้ำลงไปเสร็จปั๊บ
คนนึงขึ้นมาได้อีกคนนึงวิ่งมาดูแล้วทำท่าเหมือนตกใจตกใจ
แล้วใต้ท้องรถเป็นยังไงอะนี่แหละครับฝนตกมา
มอเตอร์ไซคันนี้มากันสองคนมาทางไหลทางด้านซ้ายจู่
ลื่นน้ำฝนเสียหลักล้มปักก็ให้ เกือบโดนทับครับคุณผู้ชม
ดีนะฮะพี่เขาขับไม่เร็วทำให้จักรยานยนต์ก็ไม่เสียหาย
คนขี่ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับโอ้โหรถยนต์ที่มีกล้องหน้ารถนะครับ
จับภาพเอาไว้ได้ทันนะครับเจ้าของรถก็เอาคลิปนี้มาลงติ๊กต๊อก
เพื่อเตือนคนขับรถช่วงนี้ฝนตกนะครับเขาบอกดีนะที่เขาเบรกทัน
นะครับแต่คุณผู้ชมเขาบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรเสียหายไม่เสียหาย
เดี๋ยวรอรอประกันรอประกันนะ ไอ้ฝนมันตกอะรถมันติดเชื่อไหม
กว่าประกันจะมามอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าไม่เป็นไรขอไปแล้วกัน
รอไม่ไหวครับคุณผู้ชมครับฝนตกหนักรถติดค่ะ
แล้วก็ถนนลื่นหลายอย่างที่ต้องระวังครับ อืม